เมื่อวานนี้ทางทีมข่าวไทยรัฐทีวีนะคะได้มีส่วนร่วมในปฏิบัติการจับกุมนางวันทาโคตวงค่ะ
เป็นผู้สั่งการค้าไอซ์จำนวน สี่ร้อย กิโลกรัมที่จังหวัดหนองคายนะคะ
เส้นทางในการลำเลียงยาเสพติดครั้งนี้เป็นอย่างไร
ค่ะ ไอซ์ สี่ร้อย กิโลกรัมเป็นของกลางที่ตำรวจปราบปรามยาเสพติดร่วมกับทหารและปปส ยึดได้จากนายโกศลศรีมงคลกับพวกรวมห้าคน
ขณะลักลอบลำเลียงขนจากจังหวัดน้องคายไปยังอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลา
จากการสอบสวนผู้ต้องหาให้การรับสารภาพว่านางวันทาโคตวง
โดยจะมีชุดลำเลียงขนมาจากจังหวัดท่าขี้เหล็กประเทศพม่ามายังชายแดนฝั่งลาว
ท่าน้ำแห่งนี้นะคะถูกระบุว่าเป็นสถานที่ที่นำเอายาเสพติดและสิ่งผิดกฎหมาย

เมื่อมาถึงจุดนี้ก็จะมีเครือข่ายยาเสพติดมารับไปกระจายให้กับเครือข่ายในพื้นที่
และจากการลงพื้นที่สำรวจของทีมข่าวไทยรัฐทีวีก็พบว่า
ท่าน้ำแห่งนี้ไม่มีเจ้าหน้าที่ในการดูแลความเรียบร้อยและตรวจสิ่งผิดกฎหมายค่ะ
จากการลงพื้นที่ของทีมข่าวไทยรัฐทีวีพบว่า
ท่าน้ำแห่งนี้อยู่ริมน้ำโขงห่างจากท่าน้ำประเพณีท่าน้ำสาธารณะที่ชาวบ้านใช้เทียบเรือขนสินค้าหาปลาประมาณสามกิโลเมตร
ซึ่งส่วนใหญ่ชาวบ้านจะใช้ท่าน้ำสาธารณะและจะมีเจ้าหน้าที่ดูแลความเรียบร้อย
ก็ข้ามมาก็มาลงเวลาลงชื่อไปตลาดหรือไปหาหมอ เจ็บไข้ได้ป่วย
แล้วมีมีมาแบบเอาของขึ้นมาเราต้องตรวจอะไรอย่างนี้ไหมจ๊
มันก็มีอยู่ถ้าสงสัยเป็นคนยาเสพติดอะไร
กรกฎาคมตำรวจพบความเคลื่อนไหวของกลุ่มลำเลียงยาเสพติด
ที่เตรียมนำยาเสพติดล็อตใหญ่จำนวน สิบ ท่อน หรือ สี่ร้อย กิโลกรัม ส่งให้กับเครือข่ายในภาคใต้
ทราบว่าจะมีการขนยาเสพติดในช่วงวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม
ใช้เส้นทางถนนมิตรภาพผ่านจังหวัดอุดรธานีจังหวัดขอนแก่น
เพื่อจอดพักที่จังหวัดชายภูมิเป็นจุดแรก
ก่อนในวันรุ่งขึ้นจะเดินทางต่อโดยใช้ถนนมิตรภาพ
ผ่านจังหวัดนครราชศรีมาสระบุรี
แล้วใช้เส้นทางอำเภอบางบัวทองจังหวัดนนทบุรี

แล้วใช้เส้นทางถนนเพชรเกษมจังหวัดเพชรบุรี
และแวะพักครั้งที่สองที่รีสอร์ทแห่งหนึ่งในอำเภอบางสะพานจังหวัดประจวบคีรีขันธ์
จากนั้นขับรถที่มียาเสพติดเต็มคันไปทางจังหวัดชุมพรสุราธานีและพัทลุง
เข้าจอดอีกครั้งที่รีสอร์ทแห่งหนึ่งช่วงกิโลเมตรที่ ยี่สิบสอง
ก่อนถึงอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลา
เพื่อรอให้ชุดลำเลียงอีกกลุ่มหนึ่ง
ที่นำโดยนายยายาเปาะแมชาวจังหวัดนราธิวาส
นำยาเสพติดล็อตนี้ส่งออกไปทางชายแดนไปยังประเทศเพื่อนบ้าน
แต่ประทุศกรรมทั้งหมดไม่ได้พ้นจากสายตาของตำรวจปรับปรามยาเสพติด
ที่สามารถบุกเข้าจับกลุ่มนักค้ายาเสพติดกลุ่มแรกได้ที่จังหวัดขอนแก่น
ก่อนจะสอบสวนขยายผลจับกลุ่มกลุ่มลำเลียงยาเสพติดชุดที่สอง
รวมไปถึงนางวันทาโคตะวงผู้สั่งการในฝั่งไทยที่จังหวัดน้องคาย
และนางสาวอมราพรโคตวงลูกสาวที่จังหวัดระยอง
วิมลวันธรรมพักดี ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน